เรื่องของวัคซีนเนี่ยตอนนี้บางคนบอกว่าอยากร้องเพลงเพลงนี้เลยค่ะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่า
เพราะว่าประเด็นดราม่าเนี่ยนอกจากเรื่องของคุณภาพวัคซีนสองยี่ห้อสองชนิด
ที่รัฐบาลเขาเลือกให้แล้วก็คือ
ตอนนี้บางคนบอกว่าอยากเลือกบ้าง
สหรัฐอเมริกามีตั้งสามชนิดให้เลือก
แต่ทำไมไทยถึงไม่มีสิทธิ์เลือก

ว่าคุณอยากเลิกวัคซีนโควิดเนี่ย
ได้ตัวด้วยตัวท่านเองหรือไม่
คือคุณมีสิทธิ์อยากเลือกได้ไหมนะคะ

เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีความเป็นไปได้แล้วนะคะ
หลังจากที่มีข่าวแพร่มมาใช่ไหมพี่เบิร์ต

เห็นบอกว่าราคาออกมาแล้วด้วยนะ

ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ในทวิตเตอร์เนี่ยโอ้โหมีคนแชร์กันเยอะเลยค่ะ
เรื่องนี้นะคะนายแพทย์ทวีโชธพิทยาสุนนท์นะคะ
ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ได้เปิดเผยว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
ที่นำมาในประเทศไทยเนี่ย
ในอนาคตอันใกล้จะมีวัคซีนตัวอื่นด้วย
ตอนนี้กำลังเรียงคิวเข้ามาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น

ต้องมีการยื่นเอกสารให้กับออยตรวจสอบเพื่อขึ้นทะเบียนก่อน
นอกจากนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีโรงพยาบาลเอกชน
พยายามจัดหาวัคซีนทางเลือกสำหรับใครที่ไม่มั่นใจ
กับสองยี่ห้อที่รัฐบาลเขาจัดหาให้ก่อนหน้านี้
ทำไมเราต้องเสียตังค์ในการที่จะไปฉีดวัคซีน
ทั้งที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่า
เอาล่ะก็ตั้งคำถามไว้เป็นประเด็นให้คุณผู้ชมคิดต่อแล้วกันนะฮะ
คือวัคซีนที่เอกชนสามารถนำเข้าได้เอง

เอกชนสามารถติดต่อกับผู้ผลิตได้โดยตรงเลยในการนำเข้า
เบื้องต้นค่ะไปพบว่าโรงพยาบาลวิภาวดี
หากได้รับการอนุมัติจากออยก็จะสามารถนำเข้าได้เลย
เดือนกันยายนหรือว่าเดือนตุลาคมนี้
แต่ขณะนี้ทางคณะกรรมการของโรงพยาบาลอาจจะมีการทบทวน
ยกเลิกการนำเข้าหลังจากที่มีคนต้องการฉีดเป็นจำนวนมาก
แล้วโรงพยาบาลก็ให้คำตอบไม่ได้ด้วยนะคะ
วัคซีนจะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะคือมัน

เห็นล่าสุดทางที่ปุ้ยอ่านไปก็คือ
โรงพยาบาลวิภาวดีนะตอนแรกบอกว่าจะนำเข้า
แต่แบบโอ้โหคนก็ถามเยอะแล้วจะมาเมื่อไหร่จะได้ฉีดเมื่อไหร่
สุดท้ายก็เลยแบบเออหรือจะไม่เอาเข้ามาดีหรือยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะ
มีอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะโรงพยาบาลธนบุรี
ว่าจะเข้ามาปลายเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
เหมาเท่ากันทุกที่คือฉีดสองเข็มในราคา สามพัน บาทนะคะ
คือบางคนที่มีกำลังทรัพย์หน่อยเขาก็บอกว่า
จริงมันก็ควรจะเปิดให้มีช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงวัคซีนได้มากกว่านี้แหละ
คืออย่างนี้ไอ้ก่อนอันนี้ผมจำได้คุณผู้ชมผมจำทุกวันแหละ
คือรัฐบาลก็ชี้แจงว่า จะไปให้เอกชนเอาเข้ามาเนี่ย ครับ
มันก็จะมาพร้อมกับกว่าจะขั้นตอนอนุญาตอะไรแบบนี้นะ
ก็ทำไมไม่ให้คนไทยฉีดมันไม่เสียตังค์ล่ะ
จะต้องไปฉีดกับเอกชนให้เสียตังค์ทำไม
ผมไม่ได้พูดนะ อันนี้คือเป็นแนวคิดที่เขาชี้แจงมาณเวลานั้น ค่ะ
ก็อยากเลือกยี่ห้อเองไม่ได้เหรอ

มันมีข้อมูลทางวิชาการว่าการศึกษาการทดลองมันมีผลดีผลเสียยังไง

เราตั้งประเด็นคำถามให้กับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ว่าคุณผู้ชมอยากเลือกวัคซีนที่จะฉีดปักลงแขนของคุณได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะคะ
คุณปิงปองถามมาบอกว่าแล้วพิธีกรอยากฉีดแบบไหน
ผมนะผมอยากฉีดไฟเซอร์กับจรสัน

อันนี้ผมตอบให้พวกเราคิดแบบนี้
ถ้าเลือกได้แต่ถ้าเลือกไม่ได้ให้เราฉีดอะไร
เราก็ฉีดนะ ไม่ใช่ดื้อ นะ เราก็ฉีดเราก็ฉีด

ถ้าเลือกได้สองยี่ห้อที่มีตอนนี้อยากฉีดแอสต้าเซเนก้า

คือตอนนี้วัคซีนมันคืออาวุธที่ดีที่สุดครับ
ในการป้องกันโควิดสิบเก้าทุกคนอยากฉีด
แต่ว่าต้องดูเรื่องของประสิทธิภาพด้วย